และอย่างที่เรานำเสนอข่าว ไปนะว่าช่วงนี้ฝนตก โดยเฉพาะได้รับอิทธิพลจากพายุทั้งโพดุลทั้งคาจิกิในช่วง ของปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะก็ทำให้หลายพื้นที่น้ำท่วมแต่ ก็แน่นอนล่ะค่ะว่าเราก็จะได้เห็นน้ำใจของคนไทยเนี่ยออกมาช่วยเหลือกันวันนี้เราจะให้ไปดูบรรยากาศที่อำนาจเจริญหน่อยเพราะว่าที่นั่นนะคะก็มีค่ะ อืม ค่ะ อืม การร่วมมือร่วมใจกันขนข้าวขนของไปช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องที่ประสบภัยด้วยเหมือนกันนะคะ จะน่ารักจะอบอุ่นกันขนาดไหน ค่ะ
ไปดูบรรยากาศกันค่ะ ไปจ้าช่วยกันขนน้ำขึ้นรถไปเลย
นี่เป็นปฏิบัติการนะคะของเหล่าบรรดาจิตอาสาตำรวจภูธรอำนาจเจริญ
และกลุ่มจิตอาสาภูมิใจไทยอำนาจที่จังหวัดอำนาจเจริญนั่นเองนะคะ
เขาก็จับมือกันค่ะนำถุงยังชีพเครื่องอุปโภคบริโภคข่าวสารอาหารแห้งและน้ำดื่มกว่าสามร้อยชุด
น้ำท่วมหมู่บ้านอย่างหนักคือท่วมจนถึงขั้นว่าถนนเนี่ยถูกตัดขาด
ประชาชนไม่สามารถสัญจรออกจากหมู่บ้านได้
กลายเป็นเกาะไปเลยคุณผู้ชม
โดยเฉพาะที่บ้านหนองยางนะคะตอนนี้ระดับน้ำสูงกว่าสองเมตร

ทำให้ชาวบ้านที่อยู่ในหมู่บ้านกว่าร้อยหลังคาเรือน
ต้องติดอยู่ในหมู่บ้านไปไหนมาไหนไม่ได้
หาอะไรทานไม่ได้นานกว่าสามวันเลย
งานนี้ก็เลยมีผู้ที่เขาอยู่นอกพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบ
ก็เลยหลั่งไหลความช่วยเหลือมาร่วมแรงร่วมใจกันเป็นจิตอาสาค่ะ
ออกมาช่วยกันในสิ่งที่ตัวเองช่วยได้
บางคนไม่ได้มีกำลังทรัพย์ก็ออกเป็นกำลังแรง
บางคนไม่สามารถไปช่วยได้ก็ส่งเป็นข้าวของเครื่องใช้มาให้
ได้เห็นน้ำจิตน้ำใจของคนไทยที่น่ารักมากนะคะ
มาช่วยเหลือผู้ประสบภัยกันแบบต่อเนื่องเต็มที่
แบบใบหน้าเนี่ยไม่เปื้อนเหงื่อนะแต่เปื้อนรอยยิ้ม

แล้วต้องบอกว่าอำนาจเจริญเนี่ยเป็นพื้นที่ที่มีน้ำฝนเนี่ยตกสะสมเยอะที่สุดในบ้านเราตอนนี้เลยนะ
ถ้าภาคอีสานอำนาจเจริญเพราะว่าได้รับอิทธิพลแถบที่ใกล้กับลาว
ใกล้กับเวียดนามเยอะที่สุดเพราะฉะนั้นมันตกมาหลายวันมันก็เลยเป็นพื้นที่ที่เสี่ยงที่สุด
ถ้าภาคใต้จะเป็นที่ระนองคุณผู้ชม
แต่ว่าสถานการณ์ตอนนี้น่าจะดีขึ้นแล้ว
ฝนลดลงมาแล้วนะคะแต่ว่าตอนนี้ที่มันยังคงมีอิทธิพลอยู่มีผลกระทบอยู่ก็ต้องค่อยช่วยเหลือกันไปนะคะ
คิดอีกแง่มุมหนึ่งคือว่ามันมีน้ำสำรองเอาไว้ใช้ช่วงหน้าแรง

เพราะว่ายังไงซะเนี่ยคนไทยไม่ทอดทิ้งกันแน่นอนนะคะยังไงเราก็หยิบยื่นน้ำใจช่วยเหลือกันค่ะ
สิ่งที่เขาต้องการที่สุดผมเชื่อว่าน่าจะเป็นเรื่องของน้ำสะอาด